มากันที่ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมากในช่วงนี้เลย
เพราะว่าหลังจากที่พี่เสกโลโซเขาออกมาเปิดตัว
ว่าตอนนี้มีหวานใจคนรู้ใจคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นั่นก็คือน้องแซนวิชประพาดาหลายคนก็สงสัยว่าแซนวิชใคร
ไปติดตามทำความรู้จักเธอพร้อมกันเลยค่ะ
นักแสดงสาววิกหมอชิดแซนวิชประภาดา

หลังตกเป็นข่าวดังเป็นสาวคนใหม่
ที่จับจองหัวใจร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ
โดยนักแสดงสาวเผยว่ารู้จักกันผ่านรุ่นพี่
และเริ่มคุยกันเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมา
ก่อนจะตกลงคบหากันได้เพียงเดือนกว่า
ส่วนประเด็นที่ว่าเธอเป็นฝ่ายจีบฝ่ายชายก่อนนั้น
เป็นเพราะนักร้องรุ่นพี่ขอให้ส่งรูปให้
จึงทำให้ทั้งคู่ได้คุยกันเรื่อยมา

ฝ่ายชายทำให้เธอรู้สึกไม่เครียด
มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังตลอดเวลา
ในขณะเดียวกันก็มีมุมที่ให้คำแนะนำ

เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคน
ซึ่งเป็นมุมที่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้

ฝ่ายชายก็ปรับปรุงตัวและใจเย็นมากขึ้น
ส่วนอายุที่ห่างกันถึง สิบเจ็ด ปี ก็ไม่มีปัญหาช่องว่างระหว่างวัย
และไม่ใช่ปัจจัยกำหนดความรัก
ในขณะที่ครอบครัวของแซนวิชก็ไม่ได้คัดค้านความรักครั้งนี้
เพราะให้อิสระและเคารพในการตัดสินใจของเธอค่ะ